เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ทุกวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ ถือว่าเป็นการยกให้เป็นวันผู้พิทักษ์ป่าสากล เพื่อเห็นถึงความสำคัญของผู้พิทักษ์ป่า ที่ทั้งบาดเจ็บเสียชีวิตจากการปกป้องผืนป่าสัตว์ป่า ทรัพยากรธรรมชาติให้อยู่คู่ประเทศไทยนะคะ วันพิทักษ์ป่าโลกค่ะมีการเริ่มกำหนดขึ้นตั้งแต่ปี
คศ สองพันหก ที่สกอตแลนด์นะคะที่มีการประชุมกัน และก็ลงมติในการกำหนดวันดังกล่าวนี้ขึ้นสำหรับผู้พิทักษ์ป่านะคะ ถือว่าเป็นกำลังสำคัญค่ะ ในการปกป้องพื้นป่า ทรัพยากรธรรมชาติจากปัจจัยต่างๆ ที่มีการคุกคามในปัจจุบัน ซึ่งในการปฏิบัติหน้าที่นั้น ผู้พิทักษ์ป่าเองก็ต้องมีการเตรียมตัว เตรียมความพร้อมทั้งด้าน
อยู่ตลอดเวลา เพื่อเป็นการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะจนนำไปสู่การรักษาสภาพผืนป่าให้คงอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไป ทีนี้ในปีนี้ค่ะคุณผู้ชมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มีการจัดงานวันเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าโลกขึ้นที่บริเวณอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะคะเพื่อเป็นการรำลึกถึงเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้า
ในการปกป้องผืนป่าของประเทศไทย ซึ่งพลังแห่งผู้พิทักษ์ป่าทรัพยากรธรรมชาติ ความหวังและก็กำลังใจเพื่อที่จะดูแลอนาคตไทยและก็ป่าไทยอย่างยั่งยืนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าโอกาสนี้ได้ร่วมกันส่งกำลังใจให้กับผู้พิทักษ์ป่า เนื่องในวันผู้พิทักษ์ป่าสากลนะคะ ให้เดินหน้าในการปกป้องผืนป่าสัตว์ป่าให้บรรลุเป้าหมายสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ